แม่ทัพลิงอินร่างทรงนี่ก็ลงเอาไว้แม่ คนเห็นแล้วบอกอะไร
มาทำเป็นเครื่องรางของขลังนะครับท่านผู้ชมครับ
เออยังมีคนสั่งซื้อด้วยเหรอเนี่ยนะสั่งซื้อไปใช้ไปบูชาอะไรด้วยเหรอ
เนี่ยนี่ฮะทุกผู้ชมครับเพจเฟซบุ๊คแม่ทัพลิงอินร่างทรงนะครับ
ลงเอาไว้แล้วก็บอกว่าขออนุญาตเบลอหน่อยนะฮะ
เป็นลักษณะของถุงยางอนามัยที่มีน้ำอสุจิครับบอกช่างอุบาตแล้วก็สกปรกจริง
ในถุงยางก็น้ำของมัน เอามาผสมกับขี้พึ่ง แล้วเอามาหลอกขายให้คนบูชา
ให้คนเอามาทา โสโครกจริงนี่ฮะอันนี้เพจแม่ทัพลิงเขาบอกนะ
เราก็เลยตรวจสอบไปนะครับ จนพบว่าคนที่ทำเนี่ย ก็คือพ่อครูหมี
ชื่อจริงคือนายอัธพันธ์เพชรทองเทวกุลนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้เขาเคยมีข่าวก็คือเอากระดูกคนตายมายัดใส่ตุ๊กตา
แล้วก็ลงอัคระนะฮะแล้วก็ส่งออกไปขายต่างประเทศอะ

คนนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปหาเลยนะครับ
สำนักของอาจารย์หมีเนี่ยหรือพ่อครูหมีเนี่ยอยู่ที่หมู่ห้าตะบนบึงซำอ้อ
อำเภอหนองเสือปฐุมธานีนะครับ ไปถึงนี่พ่อครูหมีไม่ปฏิเสธเลยนะครับ
บอกใช่ เปิดฝานี่ สิ่งที่เขาใส่เอาไว้เนี่ยเปิดให้ดูเลยนะ
หม้อเล็กเปิดให้ดูบอกใช่นี่คือน้ำอสุจิจริง
เอามาเป็นส่วนผสมในการทำพวก น้ำมันเมตตามหานิยม
น้ำมันมหาเสน่ห์ผสมขี้พึ่งอะไรพวกนี้
นี่แกบอกใช่จริงนะฮะ แล้วพอฟังไปเนี่ยโอ้โหหนักเข้าไปอีก
คือแกบอกว่าเนี่ยนะจะทำไอ้ตัวแม่เป๋อกิ่งไม้ว่าน

ก็เอาไอ้อสุจิตรงนี้เอามาต้ม
รวมกับส่วนผสมอื่นเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์
แต่อสุจิที่เอามาใช้
ต้องเป็นอสุจิที่ผ่านการมีเพศสัมพันธ์แล้วด้วย

เปิดมันลื่นจับยากแล้วก็เนี่ยก็เป็นว่านเห็นไหมเนี่ย

ก็คือน้ำอสุจิของผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ นะฮะ

เพราะวันจันทร์เนี่ยเราจะถือไปเป็นวันเสน่ห์ ครับ อ่า
เราจะเอามารวมรวมรวมพอรวมได้เยอะเนี่ยใส่ไปเนี่ย
ก่อนที่จะให้ใช้เราต้องมีการเคี่ยวมีการหุง
มีการทำเครื่องบัตรพีเพราะของพวกนี้เป็นของอาถรรพ์
เราจะมาใช้เนี่ยเราก็ต้องมีเครื่องบัตรพี

คือมันก็มีทางหลักวิทยาศาสตร์ของเรื่องของการปฏิสนทิ
เรื่องของผู้ชายผู้หญิงก็ส่วนหนึ่งใช่ไหม

มันเอามาใช้อย่างนี้มัน มันออกแนวสกปรกหรือเปล่าอาจารย์นะ
คืออาจารย์หมียืนยันว่านี่เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งตั้งแต่โบราณนะ
ผมไม่เคยได้ยินใครเคยได้ยินบ้างบอกหน่อย
เขาก็ยืนยันของเขานั่นแหละแล้วบอกมีคนซื้อนะฮะ
มีคนสั่งนะทำขายให้ลูกศิษย์หลอดเล็กเริ่มต้น๑๙๙๙บาท
จนไปถึงนู่นราคาสูงสุดเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วแต่ปริมาณ

ยืนยันว่ามีคนซื้อของเขาตาย
คนซื้อเขารู้ใช่ไหมคะ ถามอีกที
เขาคงประกาศส่วนผสมอะไรของเขาอะนะ
โอ้ตายตายตายทุกผู้ชมครับ